หน้ากากเพชร ใส่หน้ากากเพชร

รู้สึกว่าสวยดีครับพี่แต่ว่า
ก็เอ่อ เท่ครับ ครับ สิบล้านเลยทีเดียว หรอครับผมยังไม่รู้เลยฮะ แต่ก็เราก็ระวังครับเพราะว่าแบบว่ากลัวกลัวจะแบบ หลุดอะไรเงี้ยครับ รู้สึกมันเกร็งไหม ตอนเดิน
ก็เกร็งเล็กน้อยครับผม แล้วก็มีเอ่อนอกจากตรงเฟซเอ่อ
แมสแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยครับเป็นแบบเข็มกลัดอะไรเงี้ยครับ ลองเอาไปใส่ทั่วไปยังไงไหม ครับ
เดี๋ยวไปหาครับ สวัสดีครับ ฝากถึง
ครับผมก็เอ่อฝากให้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่อ
เรียกว่าอะไรครับโควิดก็ซาลงแล้วแต่ก็อยากให้ทุกคนก็ต้องการ์ดอย่าตกใช่ไหมครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็อยากให้ไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็ใส่ถ้าไปเอ่อ
ก็อย่าลืมแบบดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะช่วงนี้ก็ก็
ถึงถึงยอดมันจะลดลงแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่าเอ่อไม่ไม่ชะล่าใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็ คือเธอครับผมก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเอ่อทำการบ้านครับ
แล้วก็เดี๋ยวคงจะมีการแบบ work เอ่อ read through กันครับ แล้วก็มีแบบว่าซ้อมบทอะไรอย่างงี้กันครับ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะโอ้เองก็เจอยาย่ามานานเลยครับ แต่ว่าก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันสักที
นี่ก็เป็นครั้งแรกครับก็ดีใจครับดีใจที่ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องครับ

เหรอครับพี่ก็ ดีใจครับพี่เราก็เราก็ตื่นเต้นครับกับผลงานชิ้นนี้ครับ
เรื่องราวก็จริงๆเป็นเอ่อเป็นรักโรแมนติกครับผมแต่ก็ยังไงก็ฝากติดตามครับ

ผู้จัดคือพี่แอนครับผู้กำกับพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตรครับ
มาลงกำกับละคร ใช่ครับ แล้วแล้วการ

ต่างคนต่างแบบยังรอที่จะได้มาเจอมามาเวิร์กช็อปกัน
จากผู้จัดไหมครับแบบว่าผู้จัดเอ้ยพระเอกของพี่แอนต้อง เพราะว่าในเรื่องของพี่แอนส่วนมากเขาจะต้องถอดเสื้ออาบน้ำอาบน้ำยังหุ่นพี่โอ โชว์ไหมครับ ครับ โชว์ฮะโชว์ตลอดครับผม เราจะได้เห็นนมชมพูอีกรอบใช่ไหมครับ

เพิ่มยังไงบ้างของเราอะ ช่วงนี้อะครับก็พยายามเอ่อ นอน
เยอะครับ แล้วก็พยายามดื่มน้ำ

เต็มที่ครับ ครับมันก็จะมาเอง แล้วมันต้องเพิ่ม ไม่ครับ

พี่แอนก็บอกว่าเออก็ทำให้ดีครับผมก็ทำให้เต็มที่เลย แล้วเพิ่มเยอะไหม เพิ่มเยอะไหมต้องเพิ่มเยอะไหม เพิ่มหรือลด เพิ่มอะไรฮะ ก็ต้อง

แล้วก็ต้องไปเอ่อทำการบ้านครับผม ใช่ครับเอออย่างตอนอย่างตอนหมากเองเขาก็โดนแบบใบสั่งให้แบบ ลดน้ำหนักเราโดนไหมคะ ให้ลดน้ำหนัก ลดน้ำหนัก ใช่ไหมครับ

แต่ว่าจะเราจะกินที่มีประโยชน์ พี่ ก็นอนไง ก็นอน

โยชน์ด้วย เข้าใจยัง อะไร อ๋อ ใหญ่ ครับพี่ อะแต่หลายหลายหลายคนก็เหมือนตั้งตารออยากเห็นโอกับย่าเล่นด้วยกัน
ใช่ครับก็เอ่อผมก็ตื่นเต้นครับก็ยอม ยอมรับว่าตื่นเต้นครับผมก็ก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับน้องอืม
แต่เปิดกล้องเมื่อไหร่คะ เดือนหน้าครับ เดือนนี้ เดือนนี้นะ วันนี้วันที่หนึ่ง เดือนนี้เดือนนี้
เดือนนี้ เอาใหม่เปิดกล้องเมื่อไหร่
ตามละครด้วยครับผมเรื่องเคอครับตอนนี้ก็
ยัง fitting ครับคงอีกนานครับยังไงก็ฝากแฟนๆอย่าลืมติดตามด้วยครับ
แต่ช่วงนี้ถ้าคิดถึงโอ้ก็ไปที่โรงหนังได้ครับ

ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ อ๋อ หมดแล้ว

เป็นเป็นรายการที่สนุกมากๆ

น้องๆก็กำลังแบบว่าพัฒนา skill อะไรเก่ง

เด็กเดี๋ยวนี้แบบว่ามีความสามารถแล้วก็เอ่อแบบสามารถที่จะแบบรอปั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกว่า host แต่ละคนเนี่ย โอ้พี่ติ๊กพี่นันดาค่าตัวแบบนิชคุณ
ค่าตัว ทะลุปิ้วๆมากเลย ทะลุเลย เหรอฮะ

ไม่นะฮะก็พอประมาณครับ

ไม่รู้ครับผมครับผมก็ โอเคแหละครับพี่
แล้วโปรเจกต์นี้มันจะมันจะเป็นรูปเป็นร่างอะไร

เสียใจเลย อุตส่าห์ทักให้แต่เสียใจเลย

ใช่ครับช่วงนี้ก็เอ่อเพราะว่ามีช่วงที่ติดโควิดใช่ไหมครับ
ก็เลย ช่วงนี้ก็เริ่มออกมาทยอยออกมาฉายแล้วครับ

ด้วยครับ คนเขาอยู่เกาหลีแล้ว เออ
พี่คุณพี่นิชคุณเขามาไม่ได้ครับ
เพราะว่าเรื่องเรื่องการกักตัวใช่ไหมครับ
ก็ต้องรอก็คงทุกคนก็รออยากให้มาเร็วๆครับผม

สนผ่านวิดีโอคอลใช่ครับ
เรายังคิดกันอยู่เลยครับว่าเขาอยู่ทองหล่อหรือเปล่า
เล่นเขาอยู่ที่เกาหลีจริงๆครับเพราะว่าเรื่องเรื่องโควิด

ไม่ต้องจริงจังกับพี่มาก แต่ต้องยิ้มแล้วนะครับพี่ ก็คือ

ผมก็ช่วงโควิดก็พักผ่อน

ช่วงนี้ก็เอ่อ รอ

เหมือนเข้ากับต้นไม้ ต้องปรึกษายาย่าไหมเขาสายต้นไม้ ไม่เอาครับเพราะ
เพราะว่าผมเพิ่งมาชอบตอนหลังตอน ก่อนที่ยาย่าจะ เออเออ

ค่าตัวตะกี้เลย อ้าวแล้วตอนวัน meeting ได้คุยกับยาย่าเรื่องประกันไหมว่าแบบ บอก
ผมบอกผมบอกย่าไม่ต้องโพสต์นะ

ผมบอกเกี่ยวตอนเนี้ย คือเดือดร้อนไปกระทบหมดเลย
แล้วไอ้ไอ้ต้นที่โอจะปลูกมันต้นอะไร
ตอนแรกอะคืออยากจะได้ต้นที่พวกยาย่าเขาโพสต์
ตอนหลังผมก็เลยเปลี่ยนตอนนี้เล่นภูด่างฮะ

ผู้ด่างนี่คือเก็บตามตามห้องน้ำหรือ

ก็คือตอนนี้เขาฮิตไปด่างๆใช่ไหมพี่
ผมว่าเอ้ยภูด่างก็ถูก

เอาเลย แต่เราเป็นมาริโอนะมันดูแบบว่าไม่เข้ากับเราหรือเปล่า ก็ ครับ

ไปดูในโอละลาได้ฮะ ในโอละลา ห้านาทีเลย
มีเลย ครับผมเออ อ๋อ ว่าถือว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านได้ไปเจรจากับยาย่าแล้ว ใช่ครับ ก็วอนนะครับ ขอร้อง แล้วก็ขอส่ง message นี้ เออ ว่าเป็นปากเสียงให้แล้ว
ความรักเราเราเป็นยังไงบ้างอะ หลาย

โอเค อะเดี๋ยวพี่ happy แค่ไหน happy แค่ไหน ดูหน้า ดิ

ดีครับพี่ ไม่มีอะไรตื่นเต้น